ยกประวิทย์ลงติดตามสถานการณ์น้ำที่จังหวัดขอนแก่น
ปรากฏว่ามีมวลชนมีมวลชน สองสาม กลุ่มฮะจะ รอให้การต้อนรับจะฝ่าเข้าไป ค่ะ

พอเจ้าหน้าที่ไม่ยอมยื้อยุดฉุดกระชากมีการ

ร่วงลงไปหนึ่งคนแต่จริงเหตุการณ์นี้มีคนบาดเจ็บสองคนนะฮะ

จุดแรกอันนี้อันนี้เข้าใจก่อนนี่คือศาลากลางจังหวัดขอนแก่น
ซึ่งเป็นจุดที่ลุงป้อมรองนายกประวิตรวงษ์สุวรรณเนี่ยจะลงพื้นที่
มาตรวจสอบสถานการณ์น้ำในพื้นที่ของอีสานกลางจังหวัดขอนแก่นฮะ
ก็จะมีมวลชนสองกลุ่มด้วยกันกลุ่มแรกเนี่ยก็คือทางกลุ่มราษฎรขอนแก่น
มวลชนราษฎรขอนแก่นกับกลุ่มดาวดินราษฎรขอนแก่น
จังหวัดขอนแก่นเนี่ยครูใหญ่ไงครูใหญ่อัตภพลบัวพัฒน์
นำขบวนมาส่วนกลุ่มดาวดินเนี่ยพี่ไผ่ไม่ได้อยู่
จะเป็นพี่ไนท์ที่พี่ไนท์นำขบวนมา
กลุ่มนี้ก็มีการแยกกันแยกกันเพื่อที่จะอยากจะเข้าไปเจอหน้า
ลุงป้อมรองนายกประวิตรฮะเจอเจ้าหน้าที่สกัด
ก็เลยมีการยื้อยุดฉุดกระชากันแบบนี้ดุเดือดเลือดพ่านอยู่ในส่วนหนึ่งฮะ
บางคนโดนกระชากคอบางคนโดนตุ๊บลงไปนอนกองกับพื้น
บางคนโดนบีบคอด้วยแล้วลุงป้อมเป็นยังไงบ้างรู้เรื่องไหม
ก็คงจะรู้เรื่องนั่นแหละแต่ภารกิจคือภารกิจเห็นไหม
เสียงมันคนละเรื่องกันเลยข้างนอกก็อีลุงตุงนาง
ข้างในเงียบสงบเลยลุงป้อมก็ตรวจสถานการณ์น้ำ

ลุงป้อมมามีใครบ้างถ้าเอ่ยชื่อ
ครึ่งชั่วโมงก็ไม่หมด มากันเยอะเลยฮะเอายกตัวอย่าง ค่ะ
ท่านสันติพร้อมพัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง
สันติพร้อมพัฒน์ธรรมนัฐพรมเผ่า

มีคนบาดเจ็บ สองสาม คน
เจ็บไม่พอโดนจับอีกต่างหาก

ก็จะมีการมอบสิ่งของให้กับชาวบ้านด้วย
เป็นถุงยางชีพฮะลุงป้อมลงพื้นที่เมื่อวานนี้
วันนี้วันที่ สิบห้า วันนี้คือ สิบห้า
ลุงตู่นายกประยุทธ์จันโอชา
ก็จะลงพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานี
แล้วจะเจอแบบลุงป้อมไหมเข้าใจว่าจะไม่เจอ
เพราะอะไรเพราะว่าดรเสกสกล
แรมโบอีสาน สุพรอัฐาวงศ์

ลงพื้นที่ไปประชุมกับผู้ว่าเรียบร้อยแล้ว
แล้วลงพื้นที่ประกาศเอาไว้เบื้องต้นเลย
ว่าจะไม่มีเหตุการณ์ชุนละมุนวุ่นวายใด

วันนี้ลุงตู่นะฮะอุบลราชธานีครับ
ดูแปลกตาลุงป้อมมีผ้าขาวมาคาดเอวด้วย
แต่ถ้าลงพื้นที่เนี่ยคล้ายกับนักการเมืองหาเสียงนะ